ที่อ่างทองกันบ้างเดี๋ยวจะพาไปที่วัดโบสถ์ราชศรัทธาที่นั่นเนี่ยเขาไปกราบไหว้ขอพรแล้วเขาก็ได้สมหวังตามนั้นเลยครับ
ไหว้อะไรคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
ไอ้ไข่ ที่นี่มีไอ้ไข่นะจ๊ะ

หลังเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงที่นี่สักเท่าไหร่
แต่มาวันนี้เขาบอกมีชาวบ้านมาแก้บนนะ
ที่วัดโบดราชศรัทธาตะบนบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เพราะว่าเขาได้โชคได้ลาบจากการไปดูอ่างน้ำมนต์ที่นี่
อ่างน้ำมนต์หน้าตาเป็นยังไงสำหรับที่นี่
ไม่เหมือนที่อื่นเขาว่าอย่างนั้นเป็นภาพแอฟสแตรก
ออกไปในแนวทางสามมิติ
การที่จะมองแล้วให้เห็นที่เป็นโชคลาภจากอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่ที่นี่
ต้องใช้ความคิดและจินตนาการขั้นสูง

ก็ถ้าไม่ถนัดมันจะมีวิธีอื่น

โอ้ไม่ต้องแอปแจกแอปเจิกแล้ว
นี่มันวิชาคณิตศาสตร์ชัดเลย
บวกลบคูณหารกันเอาเอง เท่าที่ดูเนี่ยนะโอ้โห ถูก
ก็ชวนให้คิดชวนให้จินตนาการ

แต่บางคนบอกไม่ได้ดูตรงนั้นเลย

ไอ้ที่มันกระจายกระจาย เออ

ไม่มีใครล็อกเรียนแบบได้
เหมือนอย่างนี้เนี่ยโอ้ยไม่รู้
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะ